ทีนี้คุณผู้ชมคะขยิบมาใกล้หน้าจออีกนิดนึง
ขยี้ตาแล้วเดี๋ยวดูหน้าจอไปพร้อมกันหน่อย
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เอาจริงตอนก่อนเบรก
คุณสืบสกุลให้ได้ดูภาพนี้ดิฉันน่ะสารภาพตรงเลย
มองไม่เห็นคือต้องบอกว่าภาพนี้เนี่ยนะคะ
เป็นเจ้าของบ้านสวนม่อนฮักที่เชียงราย
เขาจะขุดสระน้ำช่วงหน้าแรงแล้วพอขุดไปไปเจอต้นตะเคียนค่ะ
เอาต้นตะเคียนขึ้นมาปั๊บเจอภาพถ่ายติดวิญญาณที่เขาบอกว่า
เป็นผู้หญิงชุดไทยอยู่บนต้นตะเคียน
คุณผู้ชมไม่ว่าจะดูอยู่หน้าจอบอกมาทางไลน์ก็ได้
ว่า ว่าเห็นไหม เห็นไหมแล้วอยู่ตรงไหนฮะ ตรงไหน เอ

แต่บางคนเขาบอกว่านี่ไงเห็นชัดเลย
เป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยสีเขียว
แต่บางคนก็บอกว่าเขียวเหรอไม่ใช่สีแดงเหรอ
เขานั่งพับเพียบอยู่บนโคนต้นตะเคียน
ถ้ามองดีก็อาจจะเห็นเป็นรูปร่างเป็นคนนะ
ตรงวงกลมด้านล่างนะฮะ
เขาบอกว่าเจ้าของบ้านสวนม่อนฮักที่จังหวัดเชียงรายเนี่ย
ที่ชื่อว่าคุณพัทรเนธ
มีการจ้างรถแบ็คโฮลขุดลอกสระน้ำ
เพราะว่าปีนี้แรงจัดไงคะแล้วน้ำในสระมันแห้ง
ก็เลยจ้างแบ็คโฮลมาขุดเพื่อเปิดตาน้ำตั้งแต่เจ็ดพฤษภาคมแล้ว
อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงตอนที่ทำงานนะ
กำลังขุดแบ็คโฮลลงไปหาตาน้ำ
เสร็จแล้วพอขุดเสร็จปั๊บก็กลับไปพักผ่อน
ก่อนจะหลับลึกเนี่ยเขาบอกว่าเขาฝันด้วยนะเขาฝัน
เขาฝันว่ามีผู้หญิงสาวสวยรูปร่างสูงโปร่ง
มาบอกให้ขุดดินลึกลงไปอีกสักสิบเมตร
แล้วเดี๋ยวตาน้ำจะอยู่ตรงกลางสระ
พอรุ่งขึ้นเนี่ย ทางตัวนางสาวพัทรเนศ

เลยไปบอกเจ้าของรถแบ็คโฮล
ว่าต้องขุดไปแบบนี้นะอีกสักสิบเมตรนะ
หลังจากนั้นวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ก็มีการขุดลอกดินตามที่ฝันเลยนะคุณผู้ชม
แล้วมันก็เจอจริงขุดไปเจอต้นไม้ขนาดใหญ่
แล้วก็เจอตาน้ำน้ำไหลขึ้นมาเลยค่ะ
ทีนี้พอตรวจดูปรากฏว่าต้นที่เจอเนี่ย
เป็นต้นตะเคียนก็ต้องเอารถเครนมาอีกสองคัน
ช่วยยกต้นตะเคียนขึ้นนี่นี่
เป็นจังหวะตอนที่เห็นไหมคะต้นตะเคียน
มันใหญ่มากจริงนะคุณสุดสกุล

แล้วก็ต้องมีเครนมายกต้นตะเคียนขึ้น
แล้วก็นิมนต์พระครูสุวรรณวิสุทธิคุณ
เจ้าอาวาสวัดพระเจ้าล้านทอง

พระครูบอกแบบนี้บอกว่าอีกสองวัน
เจ้าแม่ตะเคียนถึงจะขึ้นได้
นิมิตเห็นหญิงสาวสวยงามมาก
อยู่ในชุดสีเขียวพร้อมที่จะขึ้น
จนพอเย็นวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ก็สามารถเอาต้นตะเคียนขึ้นมาได้
ตามที่พระครูบอกจริงว่าอีกสองวันจะเอาขึ้นมาได้
ทีนี้ตอนที่ชักลากต้นตะเคียนขึ้นมาเนี่ย
คุณผู้ชมจะสังเกตนะคะทุกขั้นตอน
เจ้าของบ้านสวนเนี่ยเขามีการถ่ายภาพถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ตลอดเลย
แล้วตอนที่กำลังชักลากต้นตะเคียนขึ้นเนี่ยก็ถ่ายภาพเก็บไว้เหมือนกัน
จังหวะเนี้ยค่ะแต่พอเอาภาพมาดูเนี่ย
เขาบอกว่าในภาพคล้ายมีหญิงสาวแต่งชุดไทยสีเขียว
พับเพียบอยู่บนโคนต้นตะเคียน
เนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะนะตกใจมากขนลุกเลย
เอาภาพนี้ไปให้คนอื่นดูทุกคนบอกว่าโอ้โหอัศจรรย์มาก
เพราะว่าบริเวณที่พบต้นตะเคียนในบ้านสวนม่อนฮักเนี่ย
ตรงนั้นเนี่ยอดีตเป็นรุ่มแม่น้ำกกที่แม่น้ำโขงเนี่ยเอ่อเข้ามาถึง
อยู่ใกล้กับบริเวณที่ตั้งเวียงปรึกษาหรือว่าเชียงแสนน้อย
เป็นอาณาจักรโยนกเป็นอาณาจักรโยนกนาคพันธ์ในอดีต
ที่ล่มสลายไปตั้งแต่ปีพศ๑๕
แล้วก็ต้นตะเคียนต้นนี้อายุไม่ต่ำกว่าพันปีแน่นอน
พอเอาต้นตะเคียนขึ้นมาได้ทีนี้ก็ต้องจัดเครื่องทรงสีเขียว
เพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่าเห็นชุดไทยสบายเขียวถูกไหม
ก็จัดเครื่องทรงสีเขียวพวงมาลัยผ้าแพร่ตั้งโต๊ะบูชา
มนต์พระมาแผ่เมตตาให้กับเจ้าแม่ตะเคียน
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวนะคะ

ใช่ค่ะอันนี้นำเสนอในเรื่องของความเชื่อนะคะคุณผู้ชม
แต่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่คุณอาริยา
เพราะว่าคุณจำได้ไหมวันเสาร์ที่ผ่านมา
คุณอ่านข่าวข่าวข่าวหนึ่งมีเลขเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรนะ

เป็นเลขที่วัดหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วมีรังพึ่งหลวงมาอยู่
ใช่ก็คุณเล่าเองแล้วก็คุณบอกข่าวนี้ไป
และเลขท้ายสามตัวออกเก้าหนึ่งเก้าใช่ไหม
แล้วก็คุณก็พูดว่าเอ๊ะทำไมมีเลขเบิ้ล
และเลขท้ายสองตัวก็ออก

เลขของคุณผมถึงบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่คุณอาริยา
แต่ดิฉันพูดไปเรื่อยแล้วก็ไม่เคยซื้อเองเลยสักครั้งเดียว
ใช่เราก็ถามคุณอริยาถูกไหม